วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูไปดูความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานเป็นนักศึกษาสาวอยู่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะครับ
กลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงปิดเทอม
แต่ว่าไปเสียชีวิตหลังจากที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
แล้วนั่งรถออกไปกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มก่อนที่จะมีอุบัติเหตุนะครับ

แต่การเสียชีวิตของน้องน้ำหวานนั้นมีเงื่อนงำหลายอย่าง
ญาติต้องมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมทางคดี
ขณะเดียวกันวันนี้เพื่อนของน้องน้ำหวานได้ออกมาตัดเพาะเสียใจ
ที่ถูกสังคมมองว่าเป็นนางนกต่อ

น้องเขาเมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยอาสามาส่งแล้วคนก็มองว่าเราอะเป็นนกต่ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบไม่โอ น้ำ

หญิงสาวที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดว่าเป็นคนพาน้ำหวาน
นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำไปส่งที่รถของเอ็ม
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาอยู่ในขณะนี้
โดยเธอบอกว่าเสียใจกับการที่ถูกมองว่าเป็นนกต่อ
ทั้งที่เป็นห่วงและบริสุทธิ์ใจที่จะออกมาส่งน้ำหวานที่รถ

โดยที่ผ่านมารู้จักเอ็มก็เป็นสุภาพบุรุษและคอยดูแลน้อง
ซึ่งเธอเองเคยไปดื่มสุราเที่ยวกันบ่อยครั้ง
ก็ไม่เคยมีทีท่าลวนลามหรือจะคิดไม่ดี
ก็ตกใจและไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็โทรหาพี่เอ็มนั่นแหละค่ะบอกว่า
ก็โทรติดแต่ไม่รับ

แล้วก็เหมือนจะปิดเครื่องแล้วก็โทรไม่ติดอีกเลย
อีกหนึ่งพยานคนสำคัญนอกจากน้ำฝนแล้วก็คืออาย
ธอมที่รู้จักและทำงานร้านคาราโอเกะกับน้ำหวาน
โดยเธอบอกว่าในวันเกิดเหตุได้ชวนกันไปต่อที่สถานบันเทิงจริง
ซึ่งหลังจากที่เข้าไปในร้านแล้วก็ไม่ได้สนใจน้ำหวานอีกเลย
จนกระทั่งมาทราบว่าเสียชีวิต
ก็อยู่กับเพื่อนสักหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้สนใจแล้ว
ก็คือเข้าไปเที่ยวก็คนเราก็ต้องสนุกไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
แล้วตอนเขาจะออกมานะก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาออกมา

สภาพศพใส่กางเกงกลับด้านและไม่มีกางเกงชั้นใน
ทำให้ครอบครัวตัดสินใจเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีให้ตรวจสอบการเสียชีวิตของลูกสาววานนี้
โดยตำรวจได้เชิญเอ็มผู้ต้องหาเข้ามาให้ปากคำ
ซึ่งเอ็มให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมหลับนอนกับน้ำหวานจริง
ประกอบกับรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายกับเอ็มเพิ่มเติม
พร้อมระบุว่าขณะนี้คดีคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว เขารับสารภาพกับรองเองเนี่ยแม้กระทั่งรองเองก็ยังงงว่าปฏิเสธมาตั้งสิบกว่าวัน ลองไล่ข้อเท็จจริงให้เขาฟัง คำถามสุดท้ายก็คือ ไม่งั้นก็ต้องเชิญเอ็มเข้าเครื่องจับเท็จ เล่าความจริงมาครับ ผมได้ร่วม
แม้ว่าการสอบปากคำพยานแวดล้อมตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม
หรือพบผู้ร่วมขบวนการด้วย
แต่สิ่งเดียวที่จะพิสูจน์ถึงสาเหตุการตายของน้ำหวานได้ชัดเจนที่สุด
คือผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์

โดยเบื้องต้นตำรวจได้เรียกเอ็มเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
และต้องมาพบพนักงานสอบสวนหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทันที